เป็นไซโครนนะครับเวลาเขาแบ่งชื่อพายุก็คือ

ไซโครนเนี่ยเขาจะไม่มีการแบ่งเป็นโซนร้อน
แต่ถ้าหากเกิดที่มหาสมุทรแปซิฟิก

หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อันนี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบอ่า อ๋อเออคือชื่อเหมือน กันแบ่งแค่ แบ่ง

ชื่อเกิดมหาสมุทรต่างกันก็คนละชื่อ
ไซโครนอะไรต่างอะไรไม่เหมือนกันนะ

ที่ออสเตรเลียเขามีเวลาพายุ
มีชื่อน่ารักจะได้ไม่น่ากลัวมาก
ผมด้วยพายุเลยนะครับ เมื่อกี้ต่างประเทศ

เพราะว่ามีการเตือนกันมา สองสาม วันก่อนหน้านี้
เรื่องของการเตรียมระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
อย่างที่มีการเตือนไปว่าอาจจะต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างหนัก

สำคัญก็คือเรื่องของลูกเห็บนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้
แล้วก็เมื่อวานนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับที่จังหวัดเลย

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
มีฝนตกอย่างหนักลมแรงนะครับ
รวมไปถึงมีลูกเห็บขนาดปานกลางตกกระหน่ำทั่วเทศบาลเมืองเลย

ทำให้ไฟดับทั้งเมืองพื้นที่รอบนอกนานกว่าสองชั่วโมง

นอกจากนี้บ้านชั้นเดี่ยวของนายพนันจำปานิน
บ้านห้วยศรีเสียดตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย
หลังคาปลิวครับไปทั้งแถบแบบที่เห็นในภาพแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็จากสภาพฝนที่ตกอย่างหนักก็ทำให้ถนนลื่น
จนเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ตกลงข้างทาง
บนถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสามแปด ที่ตำบลนาด้วง
และที่ถนนมะลิวันหน้าโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง
รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
พายุครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นพายุฤดูร้อนครั้งแรก

เพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปวนเหลือเกิน

หลายคนเจอพายุเจอลูกเห็บนี้ทำยังไง
ใช่เพราะว่าบางทีขับรถไปแล้วลมแรงมาปะทะ

ถ้าเกิดเราขับรถเนี่ยนะครับมีลูกเห็บตกลงมาอะไรจะเกิดขึ้น
อันนี้เป็นคลิปวีดีโอที่ถ่ายได้นะครับที่สเปน
นี่ ดู ลูกเห็บ ถูกต้อง นี่นะฮะยิ่งเราขับรถเร็วเนี่ยนะครับ โอ้โฮ แรง ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โฮ กระจกร้าวเลยอะ ครับ
ก็จะเกิดเหมือนว่าเหมือน เรา ถูกต้อง แรงปะทะก็จะเยอะขึ้น แรง ปะทะ แรงปะทะเยอะ
แล้วลูกเห็บลูก น้ำแข็ง เนี่ยมันก็ ตีหน้ากระจกเราถ้าอย่างนั้น ต้องหยุดรถ
ถ้าอย่างนั้นต้องขับรถให้ช้าลงด้วยไหมอย่างแรก
หยุดดีกว่าหยุดรถเลย หยุดรถ หยุดเลย คือหลายคนบอกกลัวหยุดรถก็กลัว
เพราะว่าจะเป็นเป้านิ่งใช้คำนี้เดี๋ยวตัวเองจะเป็นเป้านิ่งหรือเปล่า
หลักการจริงคือต้องหยุดรถ หยุดรถดีกว่านะครับแล้วก็หยุดในที่โล่งด้วย
ควรมาหยุดใต้ต้นไม้ใต้เสาไฟฟ้ามีโอกาสเสี่ยงต้นไม้หล่นทับอีก
ที่สำคัญก็คือเวลาเจออย่างนี้หลายคนจะวิ่งออกจากรถหรือเปล่า
อย่าวิ่ง ไม่ควรวิ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยนำเสนอไป
คือรถของเราเนี่ยมีการออกแบบมาในลักษณะของ
ลักษณะการทำงานก็คือเหมือนเครื่องบินเวลาเจอฟ้าผ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาสามารถที่จะกระจายพลังงานแล้วก็ ไม่ทำให้กระแสไฟฟ้า ค่ะ
หรือว่าความรุนแรงจากฟ้าผ่าเข้ามาในรถได้

หรือถ้าเจอลูกเห็บขนาดเม็ดใหญ่ขนาดนี้
เมื่อกี้เท่าลูกมะนาวลูกปิงปองของผมเห็นนะ
ถ้าใหญ่ขนาดนี้กระจกยังแตกเลยถ้าคุณวิ่งลงไป
หัวคุณจะเป็นยังไง แตกอะ นั่นน่ะสิ ไม่อยากอยู่ในรถปลอดภัยที่สุด
แล้วก็แต่ที่สำคัญนะเมื่อปีที่แล้ว

แต่ว่ามีพายุเข้าแล้วก็มีเสาไฟฟ้านี่หล่นลงมาทับรถ
งั้นก็ต้องไม่ใกล้ต้นไม้ไม่ใกล้เสาไฟฟ้า

ที่สำคัญคืออ่อนก่อนออกไปข้างนอกดูฟ้าดูฝน
เมฆดำคลึ้มมาอย่างนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยง
พักไว้ก่อนเพราะว่าฝนพวกนี้เวลาตกจะตกแป๊บเดียว

นะครับอดใจนิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย
งั้นต้องดูหน่อยฮะที่ไหนบ้างคุณที่ต้องดูฟ้าดูฝน
ยังมีการเตือนอีกหนึ่งวันวันนี้เป็นวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็จะเบาลงแล้ววันนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีพื้นที่ไหนบ้าง
ยังคงต้องอยู่เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์นะครับ
ประกอบไปด้วยพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
ดังนี้นะครับภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์สุโขทัย
พิศนุโลกกำแพงเพชรตากพิจิตรเพชรชบูรณ์
ภาคอีสานจังหวัดเลยนครพนมสกลนคร
ต้องกาลสินขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาอุบลราชธานี
ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีลบบุรีสละบุรี
ภาคตะวันออกที่จังหวัดปราจีนบุรี
นครนายกสะแก้วฉะเชิงเศร้าชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
วันนี้ในกรุงเทพก็มีโอกาสเกิดฝน
ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ตกมาแล้วปล่อยนะครับ
ว่าช่วงสายอาจจะตกกระจายตัวในหลายจุด
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ

มีรายงานมาว่ามีฝนตกอ่านในทวิตเตอร์
ก็มีคนทวิตมาว่ามีฝนตกเกิดขึ้นแล้ว กรุงเทพ

เมื่อวานตอนบ่ายช่วงบ่ายนี่เห็นมีเมฆสีดำแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่มีฝนปรากฏลงมาอย่างแน่ชัด

จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของเราเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนมากน้อยแค่ไหนจุดไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงมาก
ไปดูนี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน

สีเขียวเนี่ยนะครับคือตกปานกลางเหลืองคือตกหนักหน่อย

ในบริเวณเชื่อมพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย

ที่เป็นที่ตกตรงนี้เยอะเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ

ปกคลุมภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน
เวลาอากาศหนาวมาเจอกับอากาศร้อนจัดอย่างที่เลย
ก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นมีลูกเห็บตกแบบนี้
นี่คือวันนี้เนี่ยนะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะลดลงแล้ว
ช่วงบ่ายก็มีโอกาสมาตกแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพก็มีโอกาสนะครับภาคกลางฝั่งตะวันตกแถวตากนะครับ
พรุ่งนี้นะครับมีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
อาจจะไม่ตกหนักเท่ากับวันนี้นะครับ
แต่ก็มีโอกาสตกอยู่หลังจากนั้นสุดสัปดาห์

มาดูในกรุงเทพกันหน่อยนะครับใครที่กำลังจะออกจากบ้าน
เป็นเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนตอนนี้เนี่ยนะครับ

ต้องนี่กำลังเคลื่อนมาเคลื่อนมาจากอ่าวไทยขึ้นมา
ทางล่างนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออก

แถวเขตประเวทลาดกระบังสะพานสูงมีนบุรี

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

คุณผู้ชมรายงานมาในกรุงเทพลาดกระบังเมื่อเช้า

ขอบคุณคุณบุญไทยสุริยา

นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ยังคงต้องย้ำเตือนกัน

เลยพาคุณผู้ชมไปนอกสถานที่หน่อย

เอาไหนบอกฤดูร้อนเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้ว

แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยนะครับต้องติดตาม
อ๋อเหรอมีที่หนาวเย็นให้สัมผัสเหรอเนี่ยโอ้โห

เอาละครับเดี๋ยวไปติดตามสภาพอากาศทั่วทุกมุมโลกกันต่อนะครับแล้วก็ดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้นะครับ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป